หยุดไม่ได้ทิ้งไม่ได้เบื่อไม่ได้นะคดีนี้

วันนี้แล้วที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าในเซิร์ฟเวอร์จะได้เห็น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
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะฮะ
ที่เศร้าสลดทีเดียวอืม
ครอบครัวของพันธบรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ
หรือว่าผู้กำกับเบิ้มเสียงสั่นเคลือครับ
เรียกผู้กำกับเบิ้มกลับบ้านนะลูก

ขณะนำโลงนะครับที่บรรจุร่างของผู้กำกับเบิ้ม
ขึ้นรถตู้นะครับย้ายจากชาปนสถานตำรวจวัตรีทศเทพ
กลับไปทำพิธีที่บ้านเกิดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
เมื่อช่วงสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
ครอบครัวนิมนต์พระมาทำพิธีเคลื่อนร่าง
เพื่อพาภูมิกับเบิ้มกลับบ้าน
ซึ่งบรรยากาศนะครับเป็นไปด้วยเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
น้องชายของผู้กำกับเบิ้มนะครับทรุดตัวลงไปเป็นลมแล้วเป็นลมอีกครับคุณผู้ชม
ตอนที่ย้ายโลงของภูมิกับเบิ้มขึ้นรถเนี่ยน้องชายคนนี้ครับนะฮะ
พี่สาวแล้วก็ภรรยามาจุดทูบเชิญดวงวิญญาณนะครับ
แล้วก็นำรูปหมวกขาวและกระบี่ของภูมิกับเบิ้มกลับบ้านมาด้วยที่บ้านเกิด
โดยมีรถตำรวจทางหลวงนะครับขับนำรถตู้ออกจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
กระทั่งห้าโมงเย็นครับร่างของผู้กำกับเบิ้มก็ไปถึงที่วัดใหญ่ท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพในงานนะครับ กลุ่มตำรวจนรตรุ่น ห้าสิบห้า หรือว่าเพื่อนร่วมรุ่นนะครับ
ยืนตั้งแถวรอรับศพนะครับแล้วก็ย้ายร่างของท่านเข้าศาลาตั้งทำพิธีรดน้ำ
มีครอบครัวของภูมิกับเบิ้มก็ได้แก่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็กลุ่มข้าราชการทหารตำรวจแล้วก็ครูนะครับมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
คุณพ่อของผู้กำกับเบิ้มนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตข้าราชการทหารชั้นผู้ใหญ่ ระหว่างพิธีรดน้ำศพคุณพ่อเสียใจมากเข่าอ่อนทรุดลงไปเลยครับทรุดลงไปเลย
กระทั่งพยาบาลเนี่ยครับนะฮะพยาบาลครับต้องเข้ามานะครับคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากท่านป่วยอยู่ด้วย
งานบำเพ็ญกุศลของผู้กำกับเบิ้มนะครับมีตัวแทนจากครอบครัวของ พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรสิวนำพวงหรีดมาร่วมแสดงความเสียใจ
โดยน้องชายภูมิกับเบิ้มนะครับท่านเป็นตัวแทนครอบครัวไปรับ
ส่วนตัวแทนของครอบครัวสารวัตรสิวนะครับเปิดเผยบอกว่า ทั้งส
ครอบครัวนะครับ ต่างสูญเสียบุคคลสำคัญในครอบครัวไป
เชื่อว่าต่างฝ่ายคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้
ขึ้น ลองฟังตอนที่เขาให้กำลังใจ แม่ให้กำลังใจกันและกัน
ระหว่างคนที่สูญเสียทั้งสองฝ่ายครับ
ทางครอบครัวก็ฝากความห่วงใยความปรารถนาดีมาทางครอบครัวทางผู้กำกับนะครับ ทางทาง
กรนะครับสายบัวท่านก็ เบื้องต้นก็ไม่ได้ฝากอะไรมานอกจากความ
ปรารถนาดี ความห่วงใยของครอบครัวทางผู้กำกับและก็ตำรวจที่ ปฏิบัติหน้าที่

กำลังใจมากนะครับหลังจากที่รู้ว่า ครอบครัวของ แบงค์ ก็มาให้กำลังใจเหมือนกัน
ใจทางครอบครัวก็ดีขึ้นมากครับแล้วก็ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
คุณผู้ชมครับในงานศพนะครับยังมีพวงหลีดจากพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาร่วมแสดงความเสียใจ ส่วนพิธีสวดอภิธรรมเมื่อวานนี้นะครับ
พลตำรวจโท อัคราราชอัครเดชพิมลศรีนะครับขออภัยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
จะมีกำหนดสวดสี่คืนจนถึงวันที่สิบหกกันยายน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจนะครับเวลาบ่ายสามโมงนะครับ สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
เมื่อวานนี้เพื่อนผมครับเป็นอาจารย์อยู่ที่อุตรดิษฐ์
ก็ได้ไปร่วมไว้อาลัยกับภูมิกับเบิ้มด้วย
ก็ส่งข้อความมาบอกว่า ตำรวจสัก ค่อนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มั้ง
นะครับจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็มาเคารพศพของภูมิกับเบิ้มนะฮะ
ก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้อีกครั้งนะครับ